คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่เป้วงมายกันบ้างดีกว่า
สำหรับศิลปินหนุ่มคนนี้เนี่ยต้องบอกว่า
กำลังมาแรงมากโดยเฉพาะเรื่องราวความรักของเขาไม่ใช่เพลงของเขานะ
แต่เป็นเรื่องความรักเรื่องส่วนตัวของเขานี่แหละ
ตกลงเจอฉันไม่มาอยู่ไหม อะไรนะ

ต้องมายแล้วล่ะค่ะออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวขนาดนี้นะคุณนะ
เรียกว่าความวัวยังไม่ทันหายความควายเข้ามาแทรกอีกแล้ว
สำหรับนักร้องชื่อดังเป้วงมาย
เรื่องยุติความสัมพันธ์กับนางร้ายคนสวยวิกหมอชิด
หมิวสิริรพัฒน์ด้วยเหตุผลไม่ใช่ความสุขของผมยังไม่ทันได้เคลียร์เลยคุณ
ก็มาเจอเรื่องราวคนรักเก่าแฉแบบแสบคัน
บอกว่าเคยถูกฝ่ายชายและเพื่อนรุมทำร้ายร่างกาย
ล่าสุดค่ะเมื่อเวลาบ่ายสามโมงที่ผ่านมา
ก็ได้ถือโอกาสชี้แจงความจริงจากฝั่งของตัวเองบ้าง

เรื่องราวเนี่ยมันมันเกิดขึ้นมานานมากแล้ว
ประมาณสักหกเจ็ดปีที่ผ่านมาแล้วนะครับ
แล้วเรื่องราวจริงแล้วมันถูกบิดเบือนไปจากความจริงเยอะพอสมควร
คือคุณเป้กับแฟนเก่าเขามีปากมีเสียงกัน ใช่ครับ
เราก็เห็นท่าไม่ดีคือสิ่งที่เราทำในวันนั้นก็คือเป็นการห้ามห้ามปราม
คือไม่ให้เขาอยู่ใกล้กันนะครับเพราะว่ามันมีการลงไม้ลงมือเกิดขึ้น
มีการลงไม้ลงมือ ถือขวดน้ำ แล้วก็ทำลายทรัพย์สินในร้าน
เราก็เลยต้องพาตัวเขาออกนอกร้านนะครับ
อันนี้เราพูดถึงถึงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
การไปจิกหัวหรือไปตบเขาหรือไปอะไรอย่างนี้
ผมพูดตรงนะครับตรงนี้ว่าเราไม่มีโอกาสได้ทำแบบนั้นเลย
ไม่เคยคิดด้วยซ้ำว่าจะทำแบบนั้น แล้วก็ไม่ได้ทำด้วยนะครับ เคยบอกกับพี่หมิวว่าไม่ใช่ความสุขของคนอีกต่อไปแล้วทุกคนแบบ
พูดตรงนี้เลยแล้วกันนะครับว่าจริงแล้วเรื่องเรื่องเราเหล่านั้นมันจบไปแล้ว
ตอนที่ผมคบกันกับเขาตอนที่ผมมีความรู้สึกดีกับเขาหรือจะอะไรก็ตามหรือจะ
ผมไม่รู้อะครับว่าพี่จะเรียกมันว่าอะไรจะคบหรือจะอะไรก็ตาม
แต่สำหรับผมเองกับเขาเนี่ยผมรู้กันอยู่แก่ใจว่าผมทำอะไรกันอยู่
ก็เก็บไว้เป็นเรื่องของคนสองคนสำหรับเรื่องของคุณหมิวแฟนเก่าคนล่าสุดเนี่ย

พูดถึงเรื่องส่วนตัวของคุณเป้กับความรักต่างที่เกิดขึ้น
แต่ว่าออกมาชี้แจงครั้งนี้ก็คืออยากจะเคลียร์ประเด็นที่บอกว่ามีเพื่อนในวงเนี่ยกับคุณเป้เนี่ยไปทำร้ายแฟนเก่าของเขา
เขาบอกว่าไม่ได้ทำร้ายร่างกายแต่ทะเลาะกันจริงนะคะ
แต่ว่าไม่เคยทำร้ายร่างกายที่บอกว่าไปจิกหงจิกหัวเนี่ยไม่มีไม่มีนะคะ
อันนี้เป็นการชี้แจงจากฝั่งคุณเป้วงไม้กับเพื่อนเพื่อนใน
ร่วมวงเนี่ยเขาบอกว่าเขาแค่ไปแยกออกไม่อยากให้ทะเลาะกันเท่านั้นเองนะคะ
ถือว่าเคลียร์นะสำหรับประเด็นนี้นะเพราะว่าวงไม้ก็บอกมีผลกระทบกับงานค่อนข้างเยอะเหมือน
เยอะนะเพราะว่าหลายคนก็มองว่ากลายเป็นคาสโนว่าตัวพ่อไปแล้วอะแบบนี้นะคะ
แต่ก็ออกมาเคลียร์ให้ตัวเองชัดเจนกันไป ชัดเจนกันไปเรียบร้อย